พูดถึงเรื่องราวความเชื่อนะคนเรามันก็เกิดขึ้นได้

โดยเฉพาะช่วงที่มีข่าวของหลวงพ่อคูณใช่ไหมคะ
แล้วก็วันที่มีการถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
เชื่อว่าหลายคนติดตามนะช่วงของการถวายเพลิง
คุณผู้ชมหลายคนจะสังเกตนะคะว่าเห็นเปลวเพลิง
ควันอะไรมันพวยพุ่งขึ้นมา เขาบอกมีเหตุอัศจรรย์
เป็นสิ่งอัศจรรย์ที่หลายคนจับตาเฝ้ารอดูค่ะ
เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยคุณผู้ชม
เรียกว่ามันคือความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ภายในเตาเผาหลวงพ่อคูณที่หลายคน
ไม่ว่าจะเป็นศิษยานุสิตสาธุชนโอ้โห
ปักหลักรอดูเลยนะคะว่าเปลวไฟที่ลุกไหม้สรีระสังขารหลวงพ่อคูณเป็นอย่างไร
ขณะที่สาธุชนกำลังยืนอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตนะคะ
เขาว่ากันว่ามันมีสิ่งอัศจรรย์ก็คือควันที่พวยพุ่งขึ้นมานี่นะคะ
จะเป็นลักษณะเหมือนหมุนเป็นเกลียวขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วก็เลือนหายไป
เขาเชื่อว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์เป็นควันที่พวยพุ่งขึ้นไปแบบสวยงาม
สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากแล้วเขาว่าพวยพุ่งลักษณะแบบเนี้ย
เหมือนกำลังเหมือนท่านกำลังขึ้นสู่สวงสวรรค์ไปแล้ว
ต้องบอกว่ามันก็เป็นความเชื่อความศรัทธาเป็นการวิเคราะห์ตีความของเหล่าศิษยานุสิต
ของคนที่เลื่อมใสศรัทธานะคะแต่แน่นอนล่ะนะคะว่าไม่ว่าร่างของท่านจะจากไป
แต่ว่าความดีของท่านยังอยู่เราก็ยึดถือความดีที่ท่านทำนี่แหละเป็นตัวอย่าง
แล้วพอเราทำดีตามเนี่ยสิ่งดีมันก็ทำให้เราโชคดีเอง
ก็ไม่แน่วันพรุ่งนี้ จริงก็มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ที่เป็นเรื่องราวน่าอัศจรรย์ใจคือมีเป็นภาพนิ่งที่แบบว่าเป็นรูปร่างต่าง
หลวงพ่อคูณเนี่ยก็จะสอนเราให้คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
หรือว่าอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง
เหมือนกับในหลวงราชการที่เก้าเหมือนกันนะ
ฟุ้งเฟ้อนะคะมีน้อยใช้น้อย

ที่สำคัญที่สุดคือการปฏิบัติดี

หลวงพระคูณนั้นย้ำทุกครั้งในเรื่องของการ
ที่จะสอนศิษยานุสิตของท่านนะครับ
ใช่แต่ว่าเรื่องที่มันภาพแปลกแบบนี้นะคะ
ก็แล้วแต่เราจะตีความกันไปค่ะ